คุณผู้ชมคะมีปฏิกิริยาออกมาหลากหลายจริงๆนะคะ
หลังจากได้เห็นรายชื่อสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนนะคะ
ตามที่ได้มีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสว.
ตามการสัญหาจากทางคอสชนะคะ
เพราะว่ามีรายชื่อที่เป็นคนใกล้ชิดกับคนในรัฐบาลคอสชเยอะมากจริง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
พร้อมกับมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาตามมาตรา สองหกเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
จำนวนสองร้อยห้าสิบคนตามที่คสช.สัญหา
ก็ได้รายชื่อของสวออกมาแล้วนะคะสองร้อยห้าสิบคน
ก็อดีตรัฐมนตรีสิบห้าคนที่เพิ่งลาออกไปอะค่ะ
ก็แน่นอนมีรายชื่อปรากฏตามนี้นะคะยกตัวอย่างนะคะเช่น
พลอากาศเอกประจินจันตองอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พลอากาศเอกประจินพลตำรวจเอกอดุล
ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการสัญหาสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะ
คือทั้งสิบห้าคนนี้เป็นหมดนะฮะสว
ทีนี้ค่ะก็มีสวโดยตำแหน่งด้วยนะคะ
ยกตัวอย่างนะคะก็คือตำแหน่งผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประหลัดกระทรวงกลาโหม
อันนี้เป็นโดยตำแหน่งหกคนนะคะ
อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติกว่าหกสิบคนค่ะ
อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ สามสิบ คน
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเก้าคน
ทีนี้ก็มีการจำแนกเป็นอาชีพทหารก็เยอะเลยนะคะเก้าสิบนาย
ตำรวจสิบสี่พลเรือนหนึ่งร้อยสี่สิบหกก็ส่วนใหญ่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ก็มีการตั้งข้อสังเกตรายชื่อที่มีความใกล้ชิดกับคนในรัฐบาล
เป็นถึงเครือญาติกันเป็นนามสกุลเดียวกันนะคะ พลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามน้องชายนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี พลเอกปรีชาจันโอชา
ชายพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณน้องชายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสมจาตุศรีพิทักษ์พี่ชายนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีค่ะ อืมก็งบประมาณในการคัดเลือกสมาชิก
วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนในครั้งนี้ก็ใช้ไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ค่ะ แต่รายชื่อที่ออกมาเนี่ย นะฮะ
ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีต้องตอบคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อต่างเหล่านี้นะคะนายกก็บอกว่า
เบื่อนะยังไม่ทันตั้งรัฐบาลก็มีข่าวต่อรองเรื่องของรัฐมนตรี
ตีคนใกล้ชิดโดยเฉพาะน้องชายที่มีชื่อมาเป็นสว
แล้วก็ตอบแบบหงุดหงิดเบาอะนะคะ
พอถามถึงรายชื่อของสวชุดนี้เพราะว่านักข่าวก็ถามว่า
ก็ดูเหมือนไม่ต่างกับสภาผัวเมียในอดีตอะไรแบบนี้นะ
ลองดูท่านนายกจะตอบว่ายังไงนะคะ
คือถ้าไปดูตั้งแต่ต้นคลิปตอนที่ท่านนายกเดินเนี่ย
จะได้ยินเสียงนักข่าวถามก่อนคือความจริงท่านแถลงข่าวเสร็จแล้ว
วันนี้ประชุมคอรมอแล้วกำลังจะเดินกลับไปแล้ว
นักข่าวก็ถามเรื่องนี้ ทีแรกเหมือนกับบิ๊กตู่จะไม่ตอบ ใช่
อืมพอกำลังจะพ้นประตูเนี่ยหันกลับมาค่ะอ่า
คือความจริงต้องฟังตั้งแต่ต้นคลิปอะนะอืมทีนี้ค่ะ
คนที่ยิ่งต้องตอบเลยค่ะพลเอกประวิทย์นะคะ
ในฐานะประธานคัดเลือกสว ก็ปฏิเสธจะตอบคำถามนะคะ
สำหรับรายชื่อสวที่ออกมาก็คนก็ถามไงว่ามีชื่อคนใกล้ชิดอะ
ทั้งพลเอกประวิทย์ทั้งพลเอกประยุทธ์อะไรแบบนี้นะคะ
พลเอกประวิทย์ก็ถามแค่ว่าที่ไหนเพื่อนสนิทมีคนเดียวคือพลเอก
นพดลอินทปัญญานะคะ
เห็นส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดของท่าน ที่ไหน สว.
นพดลอินทปัญญาเพื่อนท่านอ๋อมีคนอื่น มีน้องชายท่านด้วย
น้องชายท่านนายกเนี่ยค่ะ มีพลเอกบุญสร้างด้วย
ก็หลายคนอยู่นะคะท่าน ท่านค่ะแล้วเราจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้เขาก็กำลังชุมนุมปิดสวิตช์สวในการที่จะเลือกโหวตนายก
มันมีคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยตรงนี้มันจะส่งผลทำให้มันบานปลายอะไรไหมคะ
ท่านค่ะ ค่ะก็ฟังจากที่นักข่าวถามแล้วค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะฮะหลังจากมีการโปรดเกล้ารายชื่อ
รายงานตัวกันทันทีเลยนะครับนี่ฮะครูหยุยมาคนแรกเลยครับ
นายวัลลบตังคณานุรักษ์ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย
มีนายพิรศักดิ์พอจิตอดีตรองประธานสนชก็มานะครับ
หยุยบอกว่าผู้ที่เหมาะสมจะเป็นนายกมากที่สุด
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะเดี๋ยวสวต้องไปร่วมโหวตกับ ทางสอสอเขานะครับ
ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของพักการเมืองอย่างอนาคตใหม่นะฮะ
ที่เขาออกมาชูเลยว่าจะต้องปิดสวิตช์สวให้ได้
สอสอด้วยกันเองรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปแล้วโหวตเลือกนายกกันเอง
พอเห็นรายชื่อสวออกมา
นายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่บอกว่า
ดูจากรายชื่อสวแล้วเห็นได้ชัดเจนว่า
เพื่อให้สวมาโหวตเลือกนายก
ก็คือพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคณะคอสช.
ในการสืบทอดอำนาจของคอสชด้วยการให้เป็นนายกต่อไป
เรียกว่าวงการผลัดกันเกาหลังกันไปมา
เสียงบประมาณไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทกับการสรรหาการคัดเลือกสว
แล้วก็ได้ทหารกับบุคคลใกล้ชิดมาเลือกตัวเองมาเป็นนายกต่อ
อันนี้ทางเลขาพักอนาคตใหม่บอกนะครับ

กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้นี่เป็นตัวอย่างบางส่วน
ของคนที่ได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นสภานู้นสภานี้สภา

แล้วก็มีส่วนในการใช้อำนาจนิติบัญญัติ
คนกลุ่มนี้บางคนเป็นมาตั้งแต่ สี่เก้า
และวันนี้ก็ยังได้กลับมาเป็นสวอีก
เป็นมาตั้งแต่สี่เก้าเป็นสนช.

คุณก็ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นสวห้าสิบอีก

คุณก็กลับมาเป็นสนชปีห้าเจ็ดอีก
และวันนี้คุณก็กำลังจะกลับไปเป็นสวปี

แล้วถ้าคุณอยู่จนครบวาระสวห้าปี
นั่นหมายความว่าคนเหล่านี้
จะได้เข้าไปนั่งอยู่ในสภา
แล้วมีอำนาจนิติบัญญัติอย่างต่อเนื่อง
โดยนั่งเฉยกระดิกเท้าเฉย
แล้วก็มีคนอันเชิญให้ไปเป็นสวทุกครั้ง
ก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะว่าก็มีคนที่จะไปยื่นตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติ
หรือว่าที่มาที่ไปอะไรของสวด้วยนะครับ
เพราะว่ามีทั้งสสและสวแล้วตอนนี้
นายวิศนุเครืองามรองนายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบอกว่า
ทางสภาจะจัดพิธีเสด็จพระดำเนิน
เปิดประชุมรัฐสภาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ส่วนหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็ต้องมีการ
นัดของสอสอในการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรก่อน
ซึ่งจะทำหน้าที่ประธานรัฐสภาด้วย
ที่สุดก็ควรจะเป็นวันรุ่งขึ้นหลังจากเปิดสภา
นัดแรกแล้วนะครับก็คือเสาร์ที่๒๕
ไม่ควรไปคิดเรื่องวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
เนื่องจากเมื่อสสและสวมารวมตัวกันแล้ว
ถ้าจะให้เขากลับบ้านใหม่แล้วมาใหม่เนี่ยคือบางคนอยู่ต่างจังหวัดไง
อ่ามันก็เสียเวลานะฮะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็คงจะมีการใช้สถานที่
ของสภาชั่วคราวคือที่ทีโอทีแจ้งวัฒนะ
เมื่อเลือกประธานสภาเลือกรองประธานสภาของทั้ง
สสแล้วก็สวได้แล้วจะมีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า
เมื่อโปรดกล้าวแต่งตั้งลงมาจากนั้น ก็จะเป็นขั้นตอนที่ประธานรัฐสภา
จะเรียกประชุมเปิดรัฐสภาเพื่อเลือกนายกนะฮะก็จะเป็นขั้นตอนต่อไป
พอได้นายกแล้วนายกก็จะไปจัดคอรมอจัดรัฐบาล
แต่จะเป็นนายกคนไหนได้รัฐบาลเสียงขนาดไหนเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ
พรุ่งนี้พักรักผืนป่าประเทศไทยของคุณดำรงพิเดช มีนัดบอกว่าจะแถลงท่าที
เรื่องการร่วมรัฐบาลรอฟังแล้วกันว่าจะไปฝั่งไหนนะครับ